เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นช่วงหัวค่ำเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ
มีรถเก่งคันหนึ่งเขาจอดอยู่ข้างทางที่สมุทรปราการนะคะ
เพื่อที่จะซื้อของข้างทางปรากฏว่ามีรถกระบะขับมาเร็วมาก
แล้วก็พุ่งชนท้ายแบบแรงมากเลยนะคะเนี่ย

เนี่ยค่ะแล้วก็เสียงร้องที่ได้ยินคือ
คือคนที่อยู่ในรถมีพ่อแม่ลูกอะแล้วลูกเขาคือหกขวบคนนึงหนึ่งขวบคนนึง
คือพ่อเนี่ยลงมาซื้อของ ตกอกตกใจกันเลยอะ
ตัวแม่เนี่ยอยู่กับลูกในรถ ส่วนพ่อเนี่ยลงมาอยู่ที่ร้านข้างล่าง
แล้วคือที่อุ้มลูกเอาไว้พอโดนรถชนลูกกระเด็นตกลงมา

รถกระบะสีขาวทะเบียนสี่กไก่ผพึ่งเก้าสามเก้ากรุงเทพนะคะ
พุ่งชนรถยนต์สีขาวจอดอยู่ข้างทางในซอยวัดศรีวารีน้อยจังหวัดสมุทรปราการ
แล้วรถเก๋งเนี่ยค่ะ ไปอัดเข้ากับต้นไม้อะภาพมันอาจจะไม่เห็น
เพราะว่าเห็นแค่รถกระบะไปชนท้ายแล้วรถเก่งกระเด็นกระเด็นไปข้างหน้าใช่ไหม
รถเก่งเนี่ยเขาก็ไปอัดอยู่กับต้นไม้ด้วยนะยังดีที่เขาไม่ไม่เจ็บหนักอะ
กฤษณะบุญประเสริฐเจ้าของรถเก๋งบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
นะคะ นี่ไงนี่ไงไปชนแบบนี้ค่ะ นี่ไงด้านหน้านี่ไง
เละเลยนะคะภาพเมื่อสักครู่เห็นไม่ชัดเพราะว่าเห็นตอนที่แบบด้านข้างอะ
เขากระเด็นไปชนแบบเนี้ยแล้วนึกสภาพเด็กที่อยู่ในรถอะจะตกใจขนาดไหนนะคะ เนี่ยค่ะ
แล้วเขาบอกว่าเขาจอดรถเลนซ้ายสุดซึ่งก็เหมือนเหมือนกับไหลทางอะนะ
จะซื้อน้ำรถกระบะสี่ประตูวิ่งมาเร็วแล้วก็พุ่งชนเขาแรงมาก
เขาก็เลยไปช่วยลูกกับภรรยาที่อยู่ในรถแล้วก็ไปคุยกับคนขับรถกระบะ
เขายืนยันว่ารถกระบะเมา
เพราะเขาได้กลิ่นเหล้าเดี๋ยวลองไปดูหน่อยนะคะ รถชน ผมครับ มันมาชนได้ไง เมาเปล่าพี่พี่เมาเปล่า อยู่ดีมาขับชนดี
ตัวเจ้าของรถเก่งเขาบอกว่าคือเขาได้กลิ่นกลิ่นแอลกอฮอลจากคนขับรถกระบะที่มาชนเขานะคะ
แต่สักพักเนี่ยมีญาติของคนขับรถกระบะมาแล้วก็มาเจรจาว่า
ขอเปลี่ยนตัวคนขับรถได้ไหมเพราะคนขับรถกระบะเมา
คนขับรถเก่งก็เลยงงสิบอกจะเปลี่ยนตัวอะไรได้ยังไง
ตำรวจก็เลยคุมตัวคนขับรถกระบะไปที่สพบางพลี
แต่ปรากฏว่าพอไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์มันไม่เกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ซึ่งเขาก็คาใจว่าเออเขาได้กลิ่นจริงแล้วคนขับรถกระบะเหมือนเมาอะ
ผมระวังมากครับเพราะว่าจอดนอกช่องทางจราจรแล้วยังเปิดไฟกระพริบอยู่อีก
คือจอดอยู่ข้างนอกแล้วอะมัน ไม่น่ามาชนนะครับ
แต่ส่วนตัวคนขับเมาแน่นอน จากที่ผมคุยนะครับผมว่าเมาร้อยเปอร์เซ็นต์
รู้สึกเขาโทรหาญาติหรือเพื่อนผมไม่แน่ใจ
หรือเพื่อนเข้ามาจำนวนนึงมีทั้งผู้หญิงกับผู้ชาย
มีผู้ชายคนนึงเข้ามาคุยกับผมเหมือนกับถามว่าผมเป็นคนขับรถอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ผมเป็นเจ้าของรถเขาก็ถามว่าผมขอเป็นตัวคนขับได้ไหม
เฮ้ยพี่เปลี่ยนได้ไงชีวิตลูกเมียผมนะ
ถ้าชนไปลูกเมียผมตายอะพี่รับผิดชอบไหวเปล่า
คุณกิจสนะบอกว่าญาติของคนขับรถกระบะเนี่ย
อ้างว่าถ้าคนขับเมาเนี่ยเดี๋ยวประกันเขาไม่ชดใช้ให้นะ
ก็เลยพยายามขอเปลี่ยนตัวแต่พอไปถึงโรงพัก
เพราะว่าเขาไม่ยอมเนี่ยตรวจแล้วปริมาณแอลกอฮอล์ไม่เกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะฮะ ซึ่งตรงเนี้ยก็ก็ต้องไปถามตำรวจอะใช่ไหมตำรวจเขาอาจจะตรวจแล้วไม่เกินจริงๆหรือว่ายังไงเนี่ยอันนี้เราก็ไม่ ใช่ค่ะ
รู้นะครับ ขณะที่ภรรยาของนายกฤษณะที่อยู่ในรถนะครับเล่านาทีเฉียดตายบอกว่าตอนนั้นนั่งอุ้มลูกคนเล็ก
ซึ่งอายุหนึ่งขวบอยู่เบาะด้านหลัง
ส่วนลูกชายคนโตหกขวบนั่งอยู่เบาะด้านหน้า
ข้างคนขับคือนั่งข้างพ่อพ่อลงไปซื้อน้ำ
พอได้ยินเสียงชนดังปั้งจากหลังรถ ลูกคนเล็กที่อุ้มอยู่ในมือเนี่ยกระเด็นหลุดมือไปเลยนะฮะ
ส่วนตัวภรรยาเนี่ยกระเด็นไปที่เบาะคนขับเลยอะ ลูกชายคนโตที่นั่งอยู่เบาะข้างหน้าเนี่ยนะ
หน้าไปกระแทกกับคอนโซลหน้ารถนะฮะ ตอนนี้ยังตกใจไม่หายเลย
แล้วลูกก็อุ้มอยู่หลุดมือไปตอนไหนก็ไม่รู้ อุ้มเป็นคนเล็กอยู่แล้วก็ไปเลย
แล้วตกกระใจเพราะว่าแฟนเปิดประตูรถมาเขาก็ถามหาลูกแล้วก็ถามว่าลูกอยู่ไหนลูกก็นอนอยู่ข้างนี้
แต่เป็นห่วงคนคนโตมากเพราะเขานั่งหน้าแล้วมันกระเด็นไปถึงนู่นเลย
เราบอกว่าพี่ทำไมพี่ขับรถอย่างนี้พี่ไม่เห็นรถเลยเหรอรถจอดอยู่ตรงเนี้ยรถเขาจอดนั่งชี้ทำไมพี่ขับมาอย่างนี้พี่เมาเหรอ ตกใจหนูโกรธมากเลย แบบกลัวลูกแบบเป็นอะไรอะ
ตำรวจสพบังพลีนะฮะเจ้าของคดีบอกว่าตอนนี้ก็ได้รวบรวมพยานหลักฐานนะครับ
สอบปากคำผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดไปแล้วเตรียมส่งฟ้องคนขับกระบะฐานขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส
ส่วนเรื่องการเจรจาชดใช้ค่าเสียหายต่างๆนัดเจรจากันวันพุธที่สิบเอ็ดธันวาคมนี้นะครับ